แตกตื่นกันทั้งโรงพยาบาลเลยค่ะเพราะว่าที่สกลนครนะคะ
โรงพยาบาลที่นั่นผู้ชายคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นเอาไม้ไปไล่ตีบุรุษพยาบาลค่ะ
ไล่ตีในห้องฉุกเฉินจนบุรุษพยาบาลเนี่ยต้องหนี
หนีไปในห้องทำคลอด เนี่ยค่ะวุ่นวายกันไปหมดเลย ฮะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มาพร้อมกับไม้ในมือคุณผู้ชมนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์วันที่หนึ่งเมษายนที่เห็นอยู่นี่คือนายธนงศักดิ์อุปติค่ะ
อายุยี่สิบเก้าปีขี่มอเตอร์ไซค์จอดหน้าโรงพยาบาลพลนาแก้ว
พายกระเป๋าเป้ดึงไม้ยาวออกมาเป้าหมายก็คือที่ห้องฉุกเฉิน
เพราะว่าบุรุษพยาบาลที่เขาจะไปทำร้ายเนี่ยอยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะคะ
พอไปถึงวิ่งไล่ตีคนอื่นก็ตกใจค่ะ ฮะ
วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะคะบุรุษพยาบาลเนี่ยหนีเอาตัวรอดเข้าไปในห้องทำคลอด
แต่ผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมโอ้โหห้องฉุกเฉินก็ว่ารุนแรงแล้วเข้าไปห้องทำคลอดอีกเนี่ยค่ะ
โอ้โหวุ่นวายกระเจิดกระเจิงไปหมด คนถูกตีก็กลัวแต่คนจะตีก็วิ่งไล่ตาม
คนอยู่ในเหตุการณ์ก็ตกอกตกใจกลัวโดนลูกหลงโอ้โห
ผู้บาดเจ็บนั่นก็คือบุรุษพยาบาลที่เขาถูกไล่นะคะก็วิ่งหนีกันกระจัดกระจาย
สุดท้ายก็ต้องมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสี่คนเข้าไประงับเหตุ
โอ้โห โรง พยาบาลนะคะบุรุษพยาบาลคนนี้สรุปแล้วได้รับบาดเจ็บ อุกอาจ จัง
อันนี้คุมตัวได้แล้วต้องพาไปส่งให้ตำรวจนะคะ
เขาได้รับบาดเจ็บมีแผลถูกตีที่ศีรษะเลือดซึม
ฟกช้ำตามร่างกายเขาไม่ยอมนะคะ
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เราให้การพยาบาลในส่วนของตรงนี้
ตามกรอบวิชาชีพตามจัญญาบันแล้วก็ตามมาตรฐานทุกอย่าง
ก็ไม่คิดว่าคนไข้จะผูกใจเจ็บจนมาถึงเหตุการณ์ในวันที่
เพราะว่าเราก็ทำตามมาตรฐานทุกอย่างแล้ว
ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถามว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับ
ก็ได้ขวัญและกำลังใจจากทีมผู้บริหาร
แล้วก็มีพวกพี่น้องจากต่างโรงพยาบาลหรือต่างที่
ก็มีการโทรมาไลน์มาให้กำลังใจ
เขาบอกว่าผูกใจเจ็บก็คือเขาเคยเจอกันมาก่อน
คือคนที่ก่อเหตุที่ไล่ตีเนี่ยก่อนหน้านี้เข้ามารักษาการบำบัดยาเสพติดอะนะคะ
แล้วบุรุษพยาบาลคนนี้ก็เป็นคนดูแล

ด้วยการดูแลที่ไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็กลับมาทำร้ายร่างกาย
ซึ่งโรงพยาบาลเขายืนยันบอกที่ทำไปเนี่ยเป็นการรักษาตามมาตรฐานค่ะ
ในช่วงการดูแลรักษานะครับ
ก็ ทางผู้ก่อเหตุนะครับ
มีอาการเอะอะโวยวายแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็คือได้รักษาด้วยการฉีดยา
ลดอาการ เอะอะโวยวายกระสับกระส่าย
ทางผู้ก่อเหตุรู้สึกว่ามีอาการเจ็บหลังจากฉีดยา
ก็เลย ได้พูดขู่เจ้าหน้าที่ว่า
อย่าให้เจออยู่นอกโรงพยาบาลนะเดี๋ยวจะเอาคืน
ยังไงก็แล้วแต่ก็เจอสามข้อหาคุณนัทพงศ์
บุกรุกสถานที่ราชการใช้กำลังประทุษร้ายมีอาวุธนะคะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงเสพยาเสพติดคือยาบ้าด้วย

ตอนนี้ก็นำตัวไปฟ้องผัดฟ้องฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดสกลนครแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะคะ